คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ว่ากันด้วยเรื่องของโครงไก่เรืองแสงที่ร้อยเอ็ดค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะคือเจ้าของโครงไก่เขาบอกว่าเพื่อนบ้านให้ไก่มา ครับ
เขาก็เอาไก่ไปต้ม แล้วก็กินเนื้อไก่มันเหลือนิดหน่อยเนื้อไก่ติดโครงไก่ ครับ
เก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้หมากิน
เมื่อคืนนี้ลงมาเข้าห้องน้ำหันไปดูที่โครงไก่
เรืองแสงเป็นแสงสีฟ้าฟ้า

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพค่ะ
แสงประหลาด แสงประหลาดมาจากไหนครับ เดี๋ยวไปดูกัน
นะครับ ตามมา ใน

แสงมันอยู่ในโครงไก่นี่ครับนี่ตรงนี้
ขนาดเปิดไฟแล้วนะคะยังเห็นเลยค่ะ
แต่ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ความจริง ไม่ได้ซ่อน

เราไม่ได้ใส่อะไรลงไปค่ะ

กินไปแล้วด้วย แซ่บ
คือที่เราจะเล่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องผีเรื่องลี้ลับอาถรรพ์อะไรนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม

คือเจ้าของโครงไข่เขากลัวว่ามันมีสารเคมีอะไรตกค้างอยู่ในไก่หรือเปล่า
แล้วเขากินไปแล้วไงใช่เหลือแค่โครงแล้วไงที่มันมีสารเคมีตกค้าง แล้วกินแบบแม่
เขาก็กังวลเป็นห่วงสุขภาพของตัวเอง

เหลือแค่นี้คือพอตอนมืดมันจะเห็นแสงชัด

มันก็ยังเห็นเป็นอะไรเรืองแสงสีน้ำเงินสีน้ำเงินอยู่

เราก็เลยส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเรา

อยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

เจ้าของบ้านเอาโครงไก่มาให้ดูเลยนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามใช้กล้องใหญ่ของทีมข่าวเรา

แต่ในโครงไก่ตัวนี้เจ้าของเขาบอกว่ามันเป็นแสงสีฟ้า
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าทีมข่าวของเราลองถ่าย

ครับถ้าเกิดถ่ายจากกล้องตัวใหญ่

ซึ่งเป็นห้องน้ำของพี่เขาเนี่ยเจ้าของบ้าน

สุดท้ายเนี่ยโครงไก่เนี่ยมันจะมีแสงเรืองแสงจริงหรือไม่

มาเลย นี่อ่าลองปิดประตูดูนะฮะ

แต่ที่มองด้วยตาเปล่าของผมคุณผู้ชมครับ
จะมีแสงเรืองแสงอยู่ตรงโครงไก่จริงๆ

โถเอาความขนลุกของผมคืนมา
อุตส่าห์ขนลุกรอคุณเขียนมาสอน
แต่บางทีโครงไก่มันจะมีกระดูกอ่อนนะ

กระดูกใสของมันมันจะสะท้อนแสงได้หรือเปล่า

เอาไปต้มกินแล้วมันเหลือแค่นี้จะเอาไว้ให้หมา

แสงอยู่ตรงโครงไก่จริงๆ เนี่ย
มันเป็นเหมือนแสงประหลาดน่าตกใจอะค่ะ

ถ้าเผอิญแฟนเราแล้วก็ลูกอะ

อาจารย์ออสค่ะอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์บอกว่า
ไอ้แสงที่เห็นนะคะน่าจะมาจากแบคทีเรีย แบคทีเรีย
แบคทีเรียที่สามารถเรืองแสงได้
ซึ่งมาจากเนื้อดิบหรือต้มไม่สุกนั่นเอง
แต่ถ้าเอาชัวร์นะอาจารย์ออสบอกว่า
ส่งมาเดี๋ยวจะตรวจให้
หาที่มาของเรืองแสงสีฟ้าสีน้ำเงินจากโครงไก่

แบคทีเรียเป็นแบคทีเรียที่มันอาจจะดูแล้วเรืองแสงได้อะค่ะ
โอ้โหถ้าอยากตรวจจริงก็แช่ยงแช่เย็นไว้หน่อยนะฮะ

นี่สุนัขแถวนั้นร้องไห้แล้วเนี่ย
เหลือแค่โครงแล้วยังไม่ถึงมือเลยเนี่ยคุณเขียนมาสอน
อดกินซะแล้วมันเรืองแสงซะก่อน